ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยังมีความคืบหน้ามาเป็นระยะนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่นะคะและเช่นเดียวกันวันนี้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมจะได้ยินเรื่องที่เราจะคุยกันในรายการวันนี้น้อยมากเพราะว่าในข่าวเนี่ย
ยังแทบจะไม่ได้ให้รายละเอียดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นวันพรุ่งนี้เพราะช่วงนี้วันหยุดยาวนะคะเป็นวันพรุ่งนี้ที่จะมีข่าวแล้วก็รายละเอียดออกมาเพราะว่า
ทนายความสงกรานต์จะไปกับพระสงฆ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ เข้ามากรุงเทพแล้วก็จะไปกันที่กองปราบเพื่อให้ข้อมูล แต่เนื่องจากพรุ่งนี้เรางดรายการนะคะสำหรับถามตรงๆ เราเลยขอ นิมนต์มาวันนี้ก่อน เล่าให้ฟังก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ค่ะเราจะคุยกับทั้งทนายสงกรานต์ด้วยนะคะที่ไม่แนะนำยาวแล้วนะคะ ชื่อทนายคนนี้ แล้วก็อีกรูปหนึ่งค่ะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าซุงทัก
นารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพระสมุชวลิตกิติเมธีนมัสการค่ะ สวัสดีค่ะ เราเราขอให้มาวันนี้ก่อนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพระอาจารย์จะต้องไปพบตำรวจกองปราบเนี่ยพรุ่งนี้ ก็คือเปิด ทำงานเป็นพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นในข่าวเนี่ยแทบจะแทบจะไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ใอาเจริญพรโยมสวัสดีครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ เจริญพร ใช่ครับ ครับ ห้น้อยมาก เอางี้คร่
ก่อนค่ะ เกี่ยวกับหญิงไก่แน่ๆหรือเฉียวเฉียวอ้อมๆ คือเกี่ยวแน่ๆเลยครับ เนื่องจากว่าของตัวพระอาจารย์เนี่ยเขาพยายามติดตามผมมานานพอสมควร ในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารมาในเฟซสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์

เขาบอกว่าหญิงไก่เนี่ยเคยไปที่วัด ที่ท่านจำวัดอยู่ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็มีญาติโยมลูกศิษย์ท่านเนี่ย
เคยเสียเงินให้กับกระบวนการหญิงไก่ถึงสองล้านแปดแสนบาท ในการขอคุณหญิง
คือมีคนยอมจ่ายเงินเพื่อจะได้ข้างหน้าชื่อว่าคุณหญิงเหมือนกัน อ่า ครับคือตาตั้ง คุณหญิงเหมือนกัน
ค่ะทีนี้ค่ะพระอาจารย์คือเราเห็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนเข้ารายการเนี่ยนะคะมีชื่อวัดอยู่สองวัดแน่นอนคือพระอาจารย์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่วัดท่าสุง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
ปีนี้คะ คือลักษณะว่าพระภิกษุที่เคยเข้าไปอยู่ เกิดทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน สร้างเรื่องสร้างราวให้กับชาวบ้านไว้ อ๋อ เอางี้ก่อนนะคะสถานะของวัดยี่ป่าและวงเล็บว่าร้างเนี่ยวัดยี่ป่าที่ว่านี้เนี่ยคืออยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว ใช่ไหมคะคือปัญหาของวัดนี้เนี่ยคือการที่วัดยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดหรือปัญหา ถูกต้องโยม

ปัญหาเท่าที่ฟังพระอาจารย์เนี่ยนะคะคือมาจากพระที่เข้าไปอยู่ในวัด ใช่ไหมคะแล้วเรื่องที่เกิดเนี่ยคือปัญหานี่แหละที่บอกว่าหญิงไก่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวด้วยโดยตรง ใช่ไหมคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นปีตั้งแต่ปีไหนคะพระอาจารย์ ครับ ใช่ครับ ที่พบหญิงไก่เลยปีห้าแปด ถูกต้อง อ๋อเพิ่งปีที่แล้ว ช่วง ต้นต้นปีปลายปียังไงคะเห็น ประมาณเดือนตุลา สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาบอ กว่าหญิงไก่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่จำวัดวัดล้างแห่งนี้ เผอิญท่านเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะจังหวัด จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้ทำการขับไล่พระภิกษุที่อยู่ที่วัดล้างแห่งนี้ โดยมิชอบตามคำสั่ง
ปรากฏว่าเมื่อท่านไปขับไล่ให้ย้ายออกไป ก็ปรากฏว่าไม่ยอมออก ปรากฏว่าพระรูปนี้ก็เลยให้หญิงไก่เนี่ยเข้ามาเคลียร์

ถูกก็เลยมาเคลียร์พระอาจารย์ถูกไหมครับ

แล้วเดี๋ยวนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีคนถูกหลอกเอาเงินไปคือถูกหลอก ใครใครหลอก
ก็คือว่ามันมีในกระบวนการหญิงไก่คือพระอาจารย์ของหญิงไก่นี่แหละ
บอกว่าจะมีการขอตำแหน่งคุณหญิงให้ โดยมีเหยื่อรายหนึ่งเป็นคุณยายวัย แปดสิบเก้า ปี อ่า
จ่ายเงินไปทั้งหมดสองล้านแปดแสนบาท

แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาแจ้งความที่กองปราบปรามด้วยกัน
เนื่องจากมีการกล่าวอ้างถึงสถาบัน
มีการกระทำเป็นกระบวนการมีรถนงรถนำครับ เดี๋ยวนะคะ
ตัวของพระอาจารย์ที่เป็นพระที่อาศัยอยู่ในวัดนั้น ครับ อ๋อเหรอคะ
คือพระอาจารย์ของหญิงไก่เป็นคนบอก

และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงตั้งพระอาจารย์ไปจัดการเรื่องนี้

ถูกต้องเพราะมีเรื่องร้องเรียนผ่านสำนักงานมาหลายที่หลายหน่วยงาน
คือที่ฉันมีเวลาไม่เยอะที่จะเล่าทั้งหมด
เอาเฉพาะช่วงที่พระอาจารย์ได้พบหน้าหญิงไก่

คือช่วงประมาณเดือนตุลาคมได้ทำการได้มอบหมายจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการแล้วให้ไปดูแลแล้ว สำนักงานพุทธก็สร้างแนวแนวรั้วแนวกำแพง เขตในอาณาเขตของคณะสงฆ์ของวัดล้าง เราเข้าไปดูแลในสิ่งที่ก่อสร้างอยู่ไปดูแลความเรียบ ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
ดูคนดูหลายสิ่งหลายอย่าง

ศรีประมาณ สามสี่ คน เข้ามาสอบถามอาตมาว่า อาตมานั้นมี สิทธิ์อะไรมา ทำพังวัดเขา
อัตมาก็บอกว่าอัตมาทำตามหน้าที่ทำตามคำสั่ง
ถ้าอัตมาไม่ทำตามคำสั่งมันก็ผิด ผิดทั้งวินัยด้วยผิดทั้งกฎหมายด้วย
เลยหญิงไก่บอกว่า ให้หยุดก่อนได้ไหม ให้เห็นหน้ากับคุณหญิง
ให้เห็นแก่หน้าคุณหญิงหรือตัว หญิงไก่นี่เอง ให้ให้เห็นถูกต้องให้เห็นกับหน้ากับคุณหญิงหน่อย
พูดกับพระอาจารย์ พูดกับพระอาจารย์รูปเดียวหรือว่ามีคนอื่นแวดล้อมด้วยคะ ถูกต้อง
มีช่างอีกสองคน ได้ยินด้วยกันถูกต้อง
นั่นคือการพบกันครั้งแรกระหว่างหญิงไก่กับพระอาจารย์ป่ะคะ ถูกถูกถูก
พบกันครั้งแรก ถูกต้อง แล้วก็มีการคุยกันผ่านทางไลน์ทางโทรศัพท์
มีไลน์มีโทรศัพท์ ด้วยเหรอคะ ถูกต้องถูกต้องเพราะเขาขอเบอร์โทรศัพท์ฉันไว้
ฉันก็ให้เบอร์โทรศัพท์เพราะเขามาถ่าย ใบใบรังวัด ที่ดิน จากกรมที่ดินอืมค่ะค่ะ
จนปัจจุบันนี้ก็ยังยังไม่ที่ดินยังไม่ออกเลยโฉนดยังไม่ออกเลย
ถ้าสมมุติให้ในแง่ของทนายความเนี่ยนะคะคือจังหวะที่พระอาจารย์เนี่ยได้รับมอบหมายมาแล้วว่าให้ ไปดูแลปัญหา คือการที่เข้าไปล้อมรั้ววัดยี่ป่าที่ว่านี้เนี่ยคือยังไงก็อยู่ในอำนาจทางกฎหมายที่พระอาจารย์ทำได้ถูกไหมคะ อ่าครับ ครับครับ ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาถ้าท่านไม่ทำนะจะผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เ พราะว่าตามพรบคณะ ค่ะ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

มาในเครื่องแบบ แล้วพระอาจารย์ก็เลยไม่ดำเนินการอะไรต่อกับวัดนี้เลยเหรอคะ?
อ่าก็ดำเนินการต่อตอนหลังก็ยังมีคนมาข่มขู่อยู่เรื่อย
เป็นคนมีสีเหมือนกัน ไม่ได้มาตอนนี้มาบอกว่านายสั่งมา มากับหญิงไก่อีกเหรอคะ
พระอาจารย์เจอหญิงไก่กี่ครั้งคะ อ๋อเจอครั้งเดียว อาจเจอครั้งเดียว
แล้วถัดถัดมาเนี่ยเป็นคนมีสี สีเดิมตอนเจอกับหญิงไก่ไหมคะ ถูกต้องโยม คนละสี
คนละสีกันอีก คือมากันแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีมามีบริวารมีสมัครพรรคพวกกันมา
แม้กระทั่งเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย พระอาจารย์ท่านก็รายงานไปยังรองผู้ว่ารายการจังหวัด
ค่ะ ค่ะ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดให้รับทราบ
ประหลัดอำเภอในอำเภอมากันเต็มหมดเลยและ
คณะนายทหารคสชส่วนหนึ่งที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดพระนคร
ศรีอยุธยาก็มาด้วย บอกว่าให้พระรูปนี้ออก อืม
ปรากฏว่าแปลกไหมครับหลังจากมีการรายงานที่เรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอ่า
ที่พระอาจารย์บอกว่าหญิงไก่มีบารมีเนี่ย อยู
อยู่สั่งระงับให้ทหารที่เข้ามาดูแลนั้นหยุดการกระทำการใดๆได้
ทีนี้ครั้งหลังที่พระอาจารย์บอกว่ามีคนมีสีมาอีก

ต้องเข้าไปปุ๊บนี่ต้องมีเรื่องตลอดต้องมีการข่มขู่ตลอด
เวลาข่มขู่ข่มขู่ว่าอะไรคะ
ชกมั่งจะทำร้ายมั่ง
ขอขออภัยค่ะจะชกพระเนี่ยค่ะ ถูกต้อง
ถูกต้องมีพยานพระอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปกองปราบ
มีปากมีเสียงกันรุนแรงเหรอคะ ไม่ไม่ไม่หรอก
ฉันแค่ถามว่าโยมมาจากหน่วยงานไหน
เขาบอกนายสั่งมาให้เข้ามาดูแลในพื้นที่

ฉันมาถูกต้องตามกฎหมายฉันไม่ได้เข้ามาอยากเป็นใหญ่เป็นโตเลย
อย่างนี้ทางคนมีสีก็บอกว่าท่านต้องฟังฉันสิฉันเป็นทหาร

คือมีคนที่ไม่อยู่ในเครื่องแบบมาบ้างไหม
เป็น พลเรือนเป็นใส่ชุดปกติ มีมีมีมี มีเขาก็อ้างมาอย่างนั้น
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือซ้ำหน้าไหมคะ
ส่วนมากจะไม่ซ้ำหน้ามีซ้ำหน้ามาบ้าง สองสาม ครั้ง
ทีนี้เนี่ยตามที่เป็นข่าวกันอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
คือพยายามจะบอกว่าหญิงไก่พยายามให้เข้าใจว่าตัวเองเนี่ย
มีเหมือนกับมีสายสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่

ใช่ไหมคะซึ่งพระอาจารย์เคยเห็นคนที่มาเนี่ย
มีลักษณะที่เหมือนกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของสังคม
หรือว่าเป็นหน่วยงานใหญ่โตหรือเปล่าคะ
เห็นท่านอาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้ที่หญิงไก่เข้ามาเนี่ย
ก็จะมีบุคคลคนหนึ่งเข้ามาก่อน
มีการดัดแปลงรถเหมือนกับรถนำขบวนเข้ามา
แล้ว ติดสติ๊กเกอร์ ติดไฟหลังคารถ

พรุ่งนี้เราก็จะมอบให้กับทางทางกองปราบปราม
ครับตามภาพเนี่ยฮะ จะมีสัญลักษณ์เล็กๆอยู่ด้วยนะครับ

ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนก็ให้มา เขาถ่าย
คือเรื่องอันนี้อันนี้อันนี้รถรถหรือว่าคนก็แล้วแต่ที่เราเห็นในภาพเนี่ย
คือก่อนจังหวะที่พระอาจารย์จะเจอหญิงไก่ ถูก
คันนี้มาหรือมาพร้อมรถคันนี้เนี่ยนะคะเป็นใครคะ อ่าทนายสงกรานต์รับทราบแล้ว
ครับเขาก็อ้างว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้อง และก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุด
ในเรื่องของการที่จะขอในเรื่องของการแต่งตั้งคุณหญิง
ซึ่งซึ่งจังหวะที่ อ๋อมีรูปคนที่มาด้วย ครับนี่พระอาจารย์เขาจะเห็นแล้วก็จะ
เห็นภาพชัดเลยฮะ คนคนคนนี้คือคนที่ขับรถมาหรือเปล่าคะ ถูกต้อง
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็มาเคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่าง คนนี้ขับรถคันเมื่อสักครู่มา
มีไซเรนด้วยนะครับ แวบแวบแวบแวบแวบ ตลอดเวลาเลยครับเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง
ที่เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็นไฟด้านบนหลังคารถ ใช่แล้วมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ตรงประตูด้วย
เรียนถามแบบนี้ค่ะทนายสงการว่าได้ตรวจสอบแล้วหรือยัง เอ่อ
เราไม่เชื่อว่าเป็นจริง เนื่องจากดูพฤติการการกระทำดังกล่าวอะ
ยังไงผมก็ไม่เชื่อ เพราะหนึ่งพฤติการที่มีการเรียกรับต่างๆโดย
คู่กรณีที่ทางทางเจ้าคณะจังหวัดให้ออกไปเนี่ย ไม่ยอมออกเนี่ย
จากพฤติการแล้วผมไม่เชื่อเชื่อว่าเป็นการแอบอ้าง
และมีการกระทำลักษณะเป็นกระบวนการและมียิงของของของทางคุณป้าเนี่ยนะครับ
คุณป้าท่านนี้นะคะพระอาจารย์เราต้องย้อนกลับไปก่อนที่พระอาจารย์จะเจอหญิงไก่
แล้วมีเหตุการณ์ครั้งนี้ออกมาเนี่ยนะคะคือคนที่มาพร้อมกับรถเนี้ยมากี่คนคะ?

อ่าก็อย่างที่ทนายว่า
แล้วคือจำหน้าได้หมดไหมคะ?

น่าจะจำได้ดีเพราะว่าแกจำฝังใจเลยเพราะแกถูกหลอกมา
ทีนี้เรียนกลับมาประเด็นหลักนะคะ
ปูมาให้เห็นคือประเด็นหลักก็คือว่า
พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดร้างที่ว่านี้เนี่ย
ไปอ้างว่าถ้าจ่ายเงินมาเท่านี้

มันก็ไม่แน่นะบางทีเนี่ยถ้า
ถ้าหญิงไก่ไม่รู้เรื่องแล้วแล้วจะมาเคลียร์กับเราทำไม

คือความสัมพันธ์นอกจากนี้แล้วหลังจากเกิดเรื่องนี้ที่แปลก
สอดคล้องกับหญิงไก่ให้สัมภาษณ์ว่า

เพราะในคดีนี้หลังจากที่มีปัญหาแล้วเนี่ย
พระรูปนี้ก็ไปอยู่ที่เชียงราย

พระรูปนี้ตอนนี้ไม่อยู่ที่วัดยี่ป่าแล้ว

ตั้งแต่มีหมายสาร ไป เรื่องบุกรุกทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด

แล้วเขาไปเนี่ยรู้ไหมคะว่าเขาไปอยู่ไหน
เอาที่ตัวพระอาจารย์ทราบข่าวคราวรู้ไหมคะว่าย้ายไปอยู่ไหน
ได้รับทราบจากพระในคณะเขาที่เขาอยู่

ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้ว่าอยู่ที่เชียงราย
ทีนี้ที่พระอาจารย์บอกว่าคุณป้าท่านนี้
เดี๋ยวเราจะได้ต่อสายโฟนอินกันคือ

กับถอนเงินให้ครั้งแต่ละครั้งละครั้งละครั้ง
รวมแล้วทั้งหมดครั้งละห้าแสนเนี่ยห้าครั้ง
แล้วก็สามแสนอีก
รวมแล้วประมาณสองล้านแปดแสนบาทครับ

แม้ว่ามันจะเหมือนกับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน

แต่ว่าการเรียกรับเงินเพื่อจะได้คุณหญิงเนี่ยนะคะ
กับการที่มาที่วัดแล้วที่บอกว่ามีการข่มขู่กัน

ก็บอกว่าหนึ่งมันสอดคล้องที่หญิงไก่เข้ามาเคลียร์
กับพระรูปนี้ที่ถูกสำนักงานพระพุทธศาสนา
แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยให้ออกจากในพื้นที่ อันที่สองส่วนการรับเงินนั้น ค่ะ
หญิงไก่จะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องเอาตัวพระรูปนี้มาสอบ
แล้วตอนนี้ทนายสงการรู้ไหมว่าพระรูปนี้ยังอยู่จริง
อยู่ที่เชียงรายจริงแล้วถ้าไปจะเจอจริง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้อมูลทั้งหมดนะครับพรั่งพรูอยู่ในกระบวนการหญิงไก่เนี่ย
ก็จะมอบให้ท่านพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ค่ะค่ะ
ท่านจะได้คลี่คลายแล้วก็มันมีพยานเอกสารหลักฐานเนี่ยมันเป็นทำเป็นกระบวนการ อ่า
ขอปิดท้ายนิดเดียวค่ะว่าตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาของเดือนปีนี้เนี่ยนะคะ
จนถึงตอนนี้นับตั้งแต่ที่หญิงไก่มีข่าวก็ได้เดือนมิถุนายนถัดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีการติดต่อมาถึงพระอาจารย์อีกไหมคะ อ่าไม่มี
ไม่มีเพราะฉันไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เข้าไปก็แอบเข้าไป

ยอมรับตรงๆเลยว่า มีความกลัวอยู่ เขากลัว
ท่านกลัวนะครับแล้วก็บุคคลในภาพเมื่อกี้ เป็นพลเรือนนะครับไม่ใช่ทหาร
คนที่ถ่าย รูปแล้ว เบอร์หน้า นะอ่า ที่ ที่ถ่าย รูปเบอร์นะเป็นพลเรือนนะครับไม่ใช่นายทหาร
แต่ข้อมูลที่มีซึ่งที่ฉันขอดูก่อนนะคะว่าจะเอาไปให้กองปราบไหน

ครับก็ก็ต้องปล่อยให้ทางกองปราบปรามไปขยายผลอีกครั้งหนึ่งครับ
ว่า ใครเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรหรือถูกหญิงไก่หลอกก็มี ค่ะ
ขอพักสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะลองคุยกับคนที่สูญเงินไปเกือบสามล้านบาท ครับ
เพื่อตำแหน่งคุณหญิงนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยจริงเหรอ
ที่เขาตั้งใจจะหลอกแล้วจริงเหรอ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับคุณสายใยเอี่ยมภูมินะคะ
ถ้าตามที่ทางพระอาจารย์กับทนายสงการเล่ามา
คือคนที่ถูกหลอกเอาเงินไปเกือบสามล้านบาท

ค่ะ ถามแบบนี้เลยนะคะ
เนื่องจากว่าฟังเรื่องมาแล้วว่า
เงินที่จ่ายไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่คะ

เราจ่ายไปเพราะเราต้องการอะไรคะ
ท่านเป็นเสนอมาเองว่าท่านมีความสามารถที่จะขอเครื่องราชให้ได้
อืมท่านเนี่ยคือพระวัดยี่สุงใช่ไหมคะ

ท่านบอกว่าท่านสนิทกับท่านผู้หญิงมณัฐมิตร
ท่านผู้หญิงจรุงจิตและ

ท่านอ้างว่าท่านรู้จักหลายคนใช่ไหมคะ

ท่านอ้างว่าท่านรู้จักหลายคนใช่ไหมคะ

ทำให้คุณหญิงได้เป็นคุณหญิงตั้งหลายหลายคนอ้าง

แม้แต่ออกชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้

เอางี้ค่ะคุณสายใยรู้จักหญิงไก่ไหมคะ

เคยได้ยินชื่อหญิงไก่ เคยได้ยินชื่อ
เคยได้ยินชื่อแต่ไก่แต่ไม่เคยได้ยินชื่อหญิงไก่
อ่าแล้วพระวัดยี่ป่า
เคยพูดถึงชื่อหญิงไก่ให้ได้ยินไหมคะ

แต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่ายายไม่รู้

คือระหว่างคุณสายใยกับพระวัดยี่ป่า
ไม่เกี่ยวกับคนชื่อไก่หรือหญิงไก่เลยใช่ไหมคะ ไม่รู้ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ในในเหตุการณ์นั้น
แล้วคุณสายใยรู้ไหมคะว่าพระมีลูกศิษย์ชื่อนี้ด้วย
มีลูกศิษย์ชื่อไก่ค่ะแต่ไม่รู้ว่า ทำอะไร
ทีนี้ตอนที่จ่ายเงินไปเนี่ยนะคะจ่าย

แล้วพอไปทวงเขาเขาว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าเขาไม่ยอมให้พบลูก
ไม่ยอมให้พบหน้าไม่ยอมให้พบเสียงพอโทรไป
หรือบางทีก็บอกโยมโทรผิดแล้วอะไรอย่างนี้

ใช่เสียงท่านนั่นแหละคือท่านไม่ยอมพบ
จนถึงตอนนี้เนี่ยคุณสายใยพยายามติดต่อได้ไหมคะ

นับตั้งแต่มีข่าวหญิงไก่มาเนี่ยนะคะ
ยังเลยยังไม่ได้โทรเลยเพราะไม่รู้ว่าเกี่ยวช่องคล่องกันหรือเปล่า
คุณสายใยไปแจ้งไว้หลายหน่วยงานไหมคะเรื่องที่โดนโดนเอาเงินไปสองล้านแปดนะคะ

สำนักนายกก็ไปกระทรวงยุติธรรมก็จัดการจะฟ้องให้
ปรากฏว่าท่านก็เอาชื่อคนผิดมาให้ ฟ้องผิด
แสดงว่ายังไม่คืบหน้าเลยใช่ไหมคะ กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยให้เงินค่าทนายห้าสี่หมื่นนะคะค่าฟ้อง แต่แต่ผิดตัวลูก ค่ะ
เพราะฉะนั้นจนถึงถ้าสมมุติเอาสรุปง่ายก็คือตอนนี้จะเรียกว่าไม่คืบหน้าก็ได้ถูก

พรุ่งนี้มากองปราบกับทนายสงการไหมคะ

เดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสได้เล่าให้อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือกองปราบฟังนะคะ
จากเวลากระชับแต่ว่าได้ประเด็นนะคะ

ครับก็ก็ส่วนหนึ่งเนี่ย
คุณสายใยหรือคุณป้าสายใยเนี่ยเขาบอกว่า
เคยมีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ อ่า

และมีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วด้วย

ไปแอบอ้างสถาบันจริงเนี่ย
ก็เลยบอกคุณป้าสายใยไว้ว่า

ตำรวจสอบสวนกลางพรุ่งนี้เลย สิบเอ็ดโมง

ถ้าใครผิดก็ว่าไปตามพยานเอกสารหลักฐาน

พระอาจารย์จนถึงตอนนี้เนี่ยที่วัดยี่ป่า

ตอนนี้ในพื้นที่ไม่มีแล้ว
ฉันขับไล่ออกมาแล้วแต่ข้างเคียงที่ของเอกชน

ระหว่างวัดยี่ป่ากับที่เอกชนมันติดกัน

แต่ที่ตัววัดเลยที่บอกว่าอยู่มาเป็นร้อยปี

มียังมี ไม่มีไม่มีฉันเข้า มีพระสงฆ์ไหมคะ
ไปดูประจำอยู่ แต่จะอยู่เป็นลักษณะของกุฏิที่แบบ

คือเอาอย่างนี้นะคะคืออันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ที่กองปราบจะชัดเจน
ที่เรานัดมาวันนี้ก่อนเพราะพรุ่งนี้รายการเรางด

เอางี้มันมีความคืบหน้าขอนิดเดียว
กาบแก้ว อดีตลูกจ้างชาวลาวของหญิงไก่ ครับ

เข้ามอบตัวและประกันตัวต่อสู้คดี

ท่านใดมีข้อมูลเบาะแสของหญิง ไก่ อะ

แจ้งเข้ามาได้ครับเพื่อจะรวบรวม

ในเก้าในเก้าคดีที่แจ้งที่หญิงไก่แจ้งความไว้

ยายจ่อยเนี่ยหายตัวไปประมาณปลายปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งเป็นแม่บ้านอยู่กับหญิงไก่
ต้นกับคนขับรถชื่อน้อยนา
ผมเชื่อว่าสองคนนี้ถ้าสอบสวนกลางตามตัวได้
จะคลี่คลายทั้งหมดว่าเศรษฐีที่ดินทำไมถึงไปตายที่สกลนคร
เดี๋ยวยังไงเราคืบหน้าแต่ละคดีแต่ละเรื่องมาเป็นระยะ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณค่ะและนามัศกาลพระอาจารย์ค่ะ

พรุ่งนี้เรางดรายการแล้วเรามาอีกทีวันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ